ศึกมรดกแม่ประนอมกับลูกสาวเหมือนจะจบด้วยดีหลังกอดกันออกสื่อ
แต่เรื่องกลับตาลปัตรข้อตกลงไม่เป็นตามตกลง
ฟังจากปากแม่ประนอม วันนี้ สิบเก้านาฬิกา